อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าต้องติดตามเรื่องราวของธุรกิจกับการพัฒนาให้ทันโลกทันสมัย
ซึ่งหลายปีที่ผ่านมาธุรกิจภาพพิมพ์ลายหลายเจ้าก็ต้องปิดตัวลงไป
เนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำแล้วก็ชะลอตัวลงนะคะ
แต่ว่าบริษัททรินิเต้ได้ปรับตัวหาตลาดใหม่อย่างตลาดกลุ่มของแอฟริกา
รวมไปถึงการมีคู่คิดทางธุรกิจที่ดี
ก็ทำให้ธุรกิจภาพพิมพ์ลายของทรินิเต้นั้นสามารถยืนหยัดได้ในตลาดนะคะ

ค่ะ
ภายในโชว์รูมภาพพิมลายของบริษัททรินิเต้
มีคอลเลคชันและแบบสีต่างๆมากมาย
ที่สะสมไว้กว่า ห้าพัน แบบ ตลอด สิบห้า ปีของการทำธุรกิจ
มีทั้งแบบสไตล์ผ้าทอลายพื้นเมืองลายแบบกากเพชรแฟนซีทั่วไป
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นวัสดุผ้าคอตตอนและผ้าเลยอนค่ะ
จำหน่ายภายใต้แบรนด์ เจ็ด แบรนด์
อย่าง Authentic e-Cat Viva Fashion Neon Move และ Opulent Java
ก็จะมีทั้งแบบที่เป็นออเดอร์ล็อตใหญ่ก็มีล็อตเล็กก็มี
ค่ะ แล้วก็หลังจากที่ลูกค้า มาดูลายได้เลือกลายแล้ว
เราก็จะเอาลายนี้เข้าขบวนการผลิตของเรา
คือต้องคุยกับดีไซเนอร์ก่อนว่าลูกค้าต้องการแบบนี้สีนี้
ดีไซเนอร์ก็จะออกแบบมาเป็น รูปของ computer design
ให้ลูกค้าได้ได้ดูลูกค้าดูอีกที
ก็จะเห็นว่าเออโอเค สีนี้โอเค ลายนี้โอเค
เมื่อผ่านกระบวนการผลิตจะจัดส่งสินค้าผ่านทางเรือค่ะ

เนื่องจากสินค้าเป็นแนวแฟชั่นที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
ชุดที่ใส่อยู่นี้นะคะก็มีสีแดงสดใสค่ะ
ขับผิวนะคะ โดยเฉพาะกับคนที่อยู่ในทวีปแอฟริกา
ซึ่งแน่นอนว่านี่ก็เป็นสินค้าหลักของบริษัททรินิเต้
ที่ส่งขายไปยังที่นั่นนั่นเองค่ะ
ด้วยคุณภาพสินค้าและบริการทำให้เกิดการบอกต่อในกลุ่มลูกค้า
แบบปากต่อปากจนกลายเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าค่ะ
โดยกว่าร้อยละเก้าสิบเป็นลูกค้าในแอฟริกา
อย่างเช่นไนเจเรียและตะวันออกกลาง
ซึ่งสินค้าของบริษัททรินิเต้ถือว่าเป็นสินค้าเกรดดี
และนับว่าไทยเป็นประเทศแรกในเอเชีย
ที่สามารถเจาะตลาดแอฟริกาได้
และการมีพาร์ทเนอร์ที่ดีอย่างธนาคารกรุงเทพ
ช่วยให้ธุรกิจสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่นค่ะ
เนื่องจากเป็นธุรกิจที่ต้องอาศัยการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ
แต่ปัจจุบันภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว
และมีผู้เล่นรายใหม่เข้ามาอย่างประเทศจีน
ที่สามารถทำราคาได้ถูกกว่า
ทำให้รายได้ในช่วงสองปีที่ผ่านมาลดลง
จึงต้องหันมาจับตลาดประเทศเพื่อนบ้านอย่างพม่า

หรือว่าตลาดหลักของเรามีปัญหา
เนื่องจาก ค่าเงิน
เราก็ต้อง ขยายตลาดไปที่อื่น
ที่สามารถ มารองรับกันได้ค่ะ
เนื่องจากว่าอยู่ใกล้อยู่ใกล้เรานะคะ

แล้วก็ มีมี
เรียกว่าไลฟ์สไตล์ค่อนข้างคล้ายคนไทย
ฉะนั้นในการทำลายหรือทำอะไรเนี่ย
คือวัฒนธรรมเขาก็เหมือนมาจาก

มันก็ง่ายในการที่เราจะเข้าถึงเขาอะค่ะค่ะ
แล้วก็สินค้าไทยเนี่ยคนพม่าชอบอยู่แล้ว
คือได้คือเขาเขาชอบเป็นหลักอยู่แล้ว
ในเรื่องของคุณภาพสินค้าค่ะ
มองว่ายังมีโอกาสอีกมากค่ะ
โดยเฉพาะโซนแอฟริกาตะวันออก
แต่การจะออกนิทัศกาลก็เสี่ยงที่จะไม่คุ้ม

สำหรับการเข้าไปทำตลาดในพื้นที่นี้

มีข้อได้เปรียบเยอะกว่าผู้ประกอบการสมัยก่อนเยอะ
เช่นในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธนาคาร
เช่นธนาคารกรุงเทพ ก็มีหน่วยงาน
ที่ช่วยผู้ประกอบการในการออกไปต่างประเทศ

เราปรึกษาเขาได้ว่าเขามี partner ไหม

ให้คำแนะนำในการจุดเริ่มต้นของเราได้
อย่างที่สองคือหน่วยงานของภาครัฐเอง

มีการจัดงานเอ่อออกบูธออกแฟร์งานอีเวนต์บ่อยมาก
ครับเราเอาสินค้าของเรานะฮะ

ต้นทุนเนี่ยไม่แพงเลยนะครับจับไปกับหน่วยงานเหล่านี้

สองเนี่ยเรายังได้เรื่องของเครดิต

เราไปเป็นแพ็คไปกับหน่วยงานของทางภาครัฐ

มันช่วยการันตีความน่าเชื่อถือของเราได้

ด้วยการทำกระเป๋าจากวัสดุที่ผลิตเอง
จำหน่ายผ่านเว็บไซต์ของตัวเองและอาลีบาบา
ในแบรนด์วินาว่าเพื่อทดลองตลาดอีกทางค่ะ
ซึ่งการหาตลาดใหม่เป็นสิ่งที่ทรินิเต้เชื่อว่า